เดี๋ยวไม่เชื่อไปดูภาพกันเลยจ้า

ทำอะไรไม่ได้เลยสำหรับสาวเอมมี่กลิ่นประทุมค่ะ
ไม่รู้สึกไม่หนาวชิว
เพราะแม้ว่าอากาศจะหนาวแค่ไหนค่ะ
เอมมี่ก็ขอสลัดผ้าอวดหุ่นแบบวิว

อวดแผ่นหลังขาวจั๊วอยู่ริมสระค่ะ
หรือว่าจะเป็นงานโชว์เรียวขายาว

เขาบอกว่าเห็นแล้วก็ขนลุกอยู่เหมือนกันนะคุณ

ขนลุกจ้าอย่างนี้

แฮสแท็กว่าแก่แล้วให้ป้าบ้างเถอะ

ดูภาพแล้วดิฉันว่าตัดคำว่าป้าทิ้ง

ป้าที่ไหนหน้าเด็กหุ่นแซ่บขนาดนี้
เห็นแบบนี้ค่ะก็อดหนาวแทนสาวเอมมี่ไม่ได้

หนาวที่ว่าคือคุณสามีอนุญาตหรือยัง
หรือไม่ได้ภาพที่เห็นนี่คุณสามีอาจจะเป็นคนถ่ายก็ได้นะ
ก็นี่แหละอย่างว่าแหละเนาะภรรยาสาวสวยหุ่นดีแบบนี้
หุ่นเป๊ะขนาดนี้ก็น่าภูมิใจนะคะ
ในการที่เธอขยันดูแลรูปร่างของตัวเองนั่นเองนะคะ

แล้วก็ไปออกกำลังกายสุขภาพจะได้ดี
จะได้ไม่เป็นป้ากันในแบบก่อนวัยอันควรนะคะ

กินอาหารที่มีประโยชน์ก็ทำให้ได้หุ่นแบบนี้

สะท้อนใจ ลงมามองพุงแล้วนะคะจะมีเอมี่ อันนี้พวกเราพวกเรา ไปแม่มารายดีกว่า